เอาค่ะมาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจ
กรณีที่หนุ่มเชียงใหม่หนีคดีช่อโกง
แต่ว่าจับลูกภรรยาและหญิงสาวที่เป็นตัวประกันอยู่ในห้อง
ใช่นะครับก็เป็นปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ต้องไปปิดล้อมคอนโด
กว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคุณปฏิบัติการนี้ตึงเครียดมากจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงเหตุการณ์เขาเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นภาพที่ตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์
เลียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
เมื่อวานตั้งแต่ช่วงเช้าคือตำรวจสพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
ต้องนำกำลังเข้าไปจริงตอนแรกยังไม่ปิดล้อมนะ
นำกำลังเข้าไปเพื่อจะจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่ง
คือนายสุเมฆครองวงอายุยี่สิบห้าปี
เพราะนายสุเมฆมีหมายจับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
สารอาญาพระขนงคดีช่อกงทรัพย์
หลอกขายป้ายทะเบียนรถหรูผ่านเว็บไซต์
มูลค่าความเสียหายนับสิบล้าน

พอตำรวจรู้ว่ามาพักอาศัยที่คอนโดหรูแห่งนี้

แต่มันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
เมื่อตำรวจขึ้นไปบริเวณหน้าห้องและจะจับกลุ่มนายสุเมฆ

ยินยอมให้จับกลุ่มง่ายนะครับ
แล้วก็ตะโกนขู่บอกว่ามีปืน
ถ้าบุกเข้ามาจับกลุ่มเขาจะยิงตัวตาย
แล้วในห้องมีอยู่อีกสามชีวิต

ถูกต้องสามชีวิตที่ว่าเนี่ยมีภรรยาของเขา ครับ
มีหญิงสาวคนสนิทแล้วก็มีลูก

เขาบอกเขามีตัวประกันนะฮะสี่คนในห้อง
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะยิงตัวประกันแล้วก็ยิงตัวตาย
ถ้าตำรวจเข้ามาจับกลุ่มตำรวจพยายามเจรจา
และท้ายที่สุดไม่เป็นผลตำรวจต้องถอยกำลังออกมา
เฝ้าสังเกตการณ์ด้านนอกคอนโดด้านล่างคอนโดเท่านั้นเอง
แล้วก็มีการที่จะเปิดปฏิบัติการในการที่ทั้งเกลี้ยกล่อม
ให้ผู้ชายคนนี้ปล่อยตัวประกันออกมาซะ
ใช่แล้วก็ให้แม่แม่ของผู้เกาะเหตุ

ใช่แล้วให้ญาติให้แม่ยายคือเป็นการประสานแหละฮะ
ติดต่อไปทางญาติให้เดินทางมาที่คอนโดแห่งนี้หน่อย

ก็ใช้เวลาในการเดินทางอยู่เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ครับปิดล้อมอยู่ตรงนี้วางแผนปฏิบัติการอยู่แบบนี้
คุณดูสิโอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องใส่ชุดแบบเต็มยดเลยนะ
เต็มที่เลยนะเพราะกลัวอันตรายนะครับเพราะว่านายสุเมฆ
มีอาวุธปืนอยู่มีตัวประกันอยู่ด้วย
ปรากฏว่าช่วงบ่ายนายสุเมฆได้โทรศัพท์ให้ญาติ
มารับตัวลูกซึ่งเป็นลูกสาวอายุสามขวบ
ออกไปจากคอนโดก่อน เหมือนว่าปล่อยตัวประกันออกไปหนึ่ง
คนแล้ว เพราะฉะนั้นในคอนโดจะเหลืออยู่แค่สามคน
คือมีตัวนายสุเมฆภรรยาและหญิงสาวคนสนิท
ใช่ครับเหลือกันอยู่สามคนภายในห้องชั้นสามนะฮะ
ปรากฏว่าช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่จะเปิดปฏิบัติการอีกครั้ง
ในการที่จะเข้าไปจับกลุ่มนายสุเมฆ
มันมีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด

และเป็นหนึ่งนัดที่ทะลุกระจกออกมาด้านนอกด้วย
ทีนี้ถามว่าเจ้าหน้าที่ต้องถอยไหม

เพราะนายสุเมฆใช้ปืนยิงออกมาแล้ว
และกลัวว่าจะเป็นการยิงตัวประกันด้วยซ้

ทีนี้ก็ต้องถอยออกมาดูก่อน

ตำรวจตัดสินใจจะเข้าจับกลุ่มนายสุเมฆอีกครั้ง
ทีนี้ครับมันมีเสียงปืนยิงออกมาจากคอนโดสามนัด

นัดตอนห้าโมงเย็นมันสำคัญอย่างไร
ตำรวจก็ต้องถอยกำลังออกมาอีกครั้งครับ

เพื่อตรึงกำลังเฝ้าอยู่รอบคอนโด
แล้วก็เคลียร์ผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมออกทั้งหมด

แล้วก็วางแผนในการที่จะทั้งเกลี้ยกล่อมและจับกลุ่มนายสุเมฆ

คุณเวลาผ่านไปจากเย็นห้าโมงเย็น
ที่มีเสียงปืนดัง สามสี่ นัดจนกระทั่งช่วงค่ำ

เจ้าหน้าที่ต้องบินโดรนครับ
โดรนขึ้นไปสำรวจบริเวณคอนโด

ห้องพักชั้นสามหัวมุมสุด

เพราะว่าเนี่ยปิดม่านนะคุณผู้ชม
แต่ว่าไฟที่คุณผู้ชมเห็นนะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็มีอยู่ชั้นสองด้วยแล้วก็อยู่ชั้นสี่ด้วย

ใช่แต่ว่าห้องที่ไฟอยู่เนี่ยคือห้องที่ตำรวจอยู่นะคะ

นะฮะส่วนห้องชั้นสามเนี่ยปิดนะ

แล้วก็ชั้นสี่เป็นห้องที่เปิดไฟ

แต่ชั้นสามปิดม่านปิดไฟมิดชิด

แล้วโดรนนี้เขาพยายามจะตรวจจับความร้อนไงคุณ
แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะตรวจจับอะไรได้เลย

คุณผู้ชมฮะพอสามทุ่ม
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
เดินทางมายังพื้นที่จุดนี้

เชิญแม่ของนายสุเมฆมาใช่ไหม

ก็ต้องพูดคุยกับแม่ของนายสุเมฆ

แล้วก็ลูกอีกสองคนว่าจะยังไงต่อ
นะฮะจะยังไงต่อกับนายสุเมฆดีนะครับ
จะให้แม่ช่วยเกลี้ยกล่อมหรือไม่อย่างไรนะฮะ
โดยพลตำรวจโทประจวบเปิดเผยว่าสถานการณ์เนี่ย

ตำรวจก็ตรึงกำลังโดยรอบคอนโด
ยังไม่มีการเปิดปฏิบัติการอื่นใด

เพราะว่าเกรงกลัวเรื่องของอันตรายต่อตัวประกัน

นะครับอยู่ระหว่างรอญาติของภรรยาของนายสุเมฆมาด้วย

ที่จะเดินทางมาจากจังหวัดระนอง
คาดว่าต้องเดินทางมาข้ามคืน
จะมาถึงเช้าวันนี้แหละหกมีนาคม
แล้วจะให้แม่ยายเป็นคนเจรจากับลูกสาว
และเจรจากับนายสุเมฆให้นายสุเมฆมอบตัว

ในห้องของนายสุเมฆ
โรนบินขึ้นไปก็ไม่พบอะไร
ส่องไม่เห็นไม่พบความเคลื่อนไหว
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรภายในห้องบ้างนะครับ
ตลอดทั้งคืนเลยฮะทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ต้องให้ผู้ที่พักอาศัยในคอนโดย้ายออกไปแล้วนะ

ย้ายออกไปพักที่อื่นก่อนเพื่อความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรึงกำลังไว้ทั้งคืนแล้วฮะ
จัดเตรียมรถพยาบาลด้วยเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
เตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลา

เจ้าหน้าที่จะได้เข้าช่วยเหลือทันท่วงที

ตอนเช้าตอนกลางวันตอนบ่ายที่มีเสียงปืนดังสามสี่นัด
ตอนเย็นที่ยังเข้าไปเกลี้ยกล่อมไม่ได้

แล้วก็ทั้งคืนจนกระทั่งเช้าวันนี้

ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราพยายามอัปเดตตลอดเลยนะ
ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเจ็ดโมงก็แล้วแปดโมงก็แล้ว
ตอนประมาณเก้าโมงกว่าเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนั้นกำลังรอรถกระเช้าจะเข้าทางระเบียง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขามีการไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับการใช้น้ำ

เสียงปืนที่ดังขึ้นสามสี่นัดเนี่ยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเนี่ยนะปรากฏว่าไปตรวจสอบ
ไม่มีการใช้น้ำในห้องพักเลย

ใช่รวมถึงญาติญาติของภรรยาที่เดินทางมาจากระนอง
เช้าเนี่ยมาถึงแล้วนะ จะให้

จะให้ไปคุยกันจะให้เกลี้ยกล่อมกัน
ทีนี้พยายามที่จะไปเจรจาไม่มีการตอบโต้อะไร

ปรากฏว่าก็ไม่มีสัญญาณตอบกลับตัดสินใจค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาค้อนทุบประตูห้องเข้าไป

ปรากฏคุณผู้ชม สิ่งที่เจอ

ทั้งสามคนเสียชีวิตแล้วนะฮะ

ภรรยาแล้วก็เพื่อนสาวคนสนิท
ซึ่งก็อยู่ในฐานะอะไรเราก็ยังไม่แน่ใจนัก

แต่ว่ามีรายงานออกมาว่าเพื่อนสาวคนสนิทคนนี้
คือเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
ตามหมายจับเดียวกับนายสุเมฆด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าเก็บพยานหลักฐานทั้งหมด

และเป็นห้องที่ตัวประกันทั้งสองเสียชีวิต
รวมถึงนายสุเมฆเสียชีวิตเป็นสามศพ

แพทย์นิติเวศโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เข้าชนะสูตรตามขั้นตอนต่อไป

ที่เสียงดังออกมาตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานแล้วครับว่า

ยิงภรรยายิงเพื่อนสาวคนสนิท
และยิงตัวเองเสียชีวิตตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวาน

แม่ยายของผู้ต้องหาทั้งตัวแม่ผู้ต้องหา
มาก็ไม่ทันได้เจรจาเกลี้ยกล่อม